ส่วนอันนี้เป็นความคืบหน้าที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ล่าสุดเนี่ย
ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธสงครามไปบุกยิงคู่อริได้แล้ว
หลังจากที่หนีไปกบดานอยู่ที่เกาะพงันสุราธานีนะคะ
โดยที่ก่อเหตุในคืนเดียวเขาบอกว่าไม่ได้ที่จุดเดียวด้วย
ก่อเหตุคืนเดียวถึงสองจุดด้วยกันค่ะตำรวจสืบสวนภูทรภาคเก้า
และชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดพัทธลุงนำกำลังไปจับกลุ่มนายพีรพง
ขำผุดหรือโตอายุสี่สิบปีผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดพัทลุง
ฐานร่วมกันพยายามฆ่า ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ยิงปืนในเมืองหรือในหมู่บ้านโดยใช่เหตุและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
โดยจับกลุ่มตัวในโตได้ขณะที่หนีไปกบดานที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
พร้อมด้วยของกลางคืออาวุธปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอก ซองกระสุนปืนและกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก จำนวน สามสิบ นัด
ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ การจับกลุ่มในโตเนี่ย
เนื่องมาจากเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา มีคนร้ายที่ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามไปยิงถล่มบ้านนายภาสกรหลินมาอายุ สามสิบแปด ปี
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าผู้ก่อเหตุคือในโต
เพราะว่ามีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้เรื่องค่าเสียหายเหตุรถชนที่อำเภอป่าพยอม แล้วก็เลยมายิงถล่มบ้านเขาเนี่ยนะคะ
ในคืนเดียวกันในโตเนี่ยไม่ได้ยิงบ้านเดียวยังใช้ปืนไปยิงข่มขู่ที่หน้าบ้านของอดีตภรรยาด้วย
แรกไปประมาณสองกิโลเมตรในพื้นที่หมู่แปดตำบลตะโหนดด้วนอำเภอควนขนุน
ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็เลยนำตัวในโตเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภควนขนุน
พื้นที่เกิดเหตุให้สอบสวนเพิ่มเติมก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ดูสิคะเอาอาวุธสงครามออกมาเนี่ยก่อเหตุทีเดียวสองเหตุเลย
เรื่องของคู่อริเหตุหนึ่งอดีตภรรยาที่ง้อไม่สำเร็จอีกเหตุหนึ่ง
ไม่พอใจก็ปืนไปยิงเขากันได้นะจับได้แล้วล่ะค่ะ